และนี่คือบันเทิงไทยรัฐนะครับ สดจริงถึงตัวนะครับ
นาฬิกายี่สิบแปดนาทีนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันสดๆเลยนะครับ
เรียกว่าจันทร์ถึงศุกร์นะฮะเราจะไปสดนะฮะ
กับเซเลบที่คนไทยทั้งประเทศให้ความสนใจนะครับ
และช่วงนี้ครับเป็นช่วงที่เรานะครับทีมงานได้อยู่กับเดบบี้บาซูนะครับ
นักร้องชื่อดังนะครับ เรียกว่ากรุ๊ปสามคนหลาย ๆ คนยังคงจำกันได้
มีเดบบี้แล้วก็ โจอี้ แล้วก็กำปั้นนะฮะแต่ก่อนโอ้โห ดังมีชื่อเสียงมาก โจอี้ กำปั้น
แล้วจู่ๆเธอก็หายไปนะครับไปใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างประเทศนะครับ
แล้วตอนนี้ครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ปรากฏว่าเขาก็ประกาศที่จะมั่น
ประกาศที่จะแต่งงานเลย นะฮะแต่ตอนนี้เขาก็ตั้งครรภ์แล้ว นะครับ แต่งงานค่ะค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นก็เลยมีคนถามอ้าวท้องก่อนแต่งนี่หว่าหรืออะไรยังไงนะฮะ
ตอนนี้เราได้รับเกียรตินะฮะจากเดบบี้บาซู ให้เราเนี่ยฮะ ค่ะ
ไปสดจริงถึงตัวกับเธอที่คอนโดที่เธออยู่นะฮะ
ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เราไปพูดคุยกับเธอเลยดีกว่านะครับ
ฮัลโหลทีมงานนัดครับ

ชุดเธอบาซูมากเลยนะฮะ ตอนนี้อยู่ที่อยู่ที่ไหนฮะค่ะ
วันนี้อยู่ที่คอนโดเบลครับ แถวพระรามเก้ามาคอนโดพี่เดบบี้ครับผม
โอเคเธอเธอพักแล้วก็อาศัยอยู่ที่นี่นะ
ใช่ครับ หนูหนูเหรอ หนูพักอยู่ที่นี่
เปล่า ฉันไม่ถาม เธอหรอกเพราะฉันไม่อยากรู้เรื่องเธอ ไม่มีเงินซื้อครับ
แค่เธอใส่เสื้อคอลึกขนาดนั้นฉันก็ไม่รู้จะบาซูไปถึงไหนแล้ว
เอาอย่างนี้นะฮะอะพาไปหาเดบบี้เลยดีกว่า เดบบี้พร้อมหรือยัง?
ไม่รู้สิพี่เปิ้ลเนี่ยมารออยู่หน้าคอนโด แล้วก็เต้นโถเอ้ยรออยู่ตั้งนานไม่รู้พร้อมหรือยังนะ

เธอเดินเข้าไปดีๆอะเธอจะรู้ ถ้าเธอทำตัวเป็นหมาในอย่างเงี้ย
หมาในคืออะไร เป็นนักสืบพี่เปิ้ลน้องเป็นนักสืบ
เข้าไปสิเดินเข้าไปดู เจอไหม ไหนอะครับ
เพราะเห็นเขา บอกว่าเดบ เดบบี้นี่เขาออกกำลังกายตอนเช้าๆ สม่ำเสมอมากไม่เจอเลยอะอืม

หน่อยนะ เฮ้ย เจอยัง
ใกล้แล้วใกล้แล้วกำลังจะออกมาแล้ว
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วพี่เปิ้ลมาแล้ว
มาแล้ว

ไทยรัฐทีวี โอ้ยสดใสมากเลยตอนเช้า
ดีค่ะ แอบเหนื่อยนิดหน่อยแต่ก็แข็งแรงดี
มาพี่เดบบี้อยากมีพี่เปิ้ลนาคอนแล้วก็พี่ใบตองพี่เชอรี่อยากคุย กับพี่เดบ ถามถึงน้องหน่อยว่า ค่ะ อ๋อ

พี่เปิ้ลพูดนะ แล้วก็

สาวสวยค่ะ โอ้ยินดีนะที่ได้พูดคุยกันอีกครั้งหนึ่ง
ติดตาม ผลงานมาตลอดเลยอะแล้วจู่ๆก็หายไปค่ะ ขอบคุณค่ะ

เออ หายไปไหนมา

มีอยู่ช่วงหนึ่งที่แบบไปนานมากเลย
ประมาณ เจ็ดแปด ปีได้ไปเรียนต่อค่ะ โอ้โห
อ๋อเหรอเจ็ดแปดปีไปอยู่รัฐอะไรมาฮะ

ก็เดี๋ยวทำงานเสร็จก็ต้องบินกลับ

การทางด้านเพลงเหมือนเดิมหรือเปล่า

ทำด้านเพลงค่ะทำด้านงานแสดงค่ะ
ช่วงนี้ก็มีรับละครค่ะ อ๋ออ๋ออ๋อ

เดบบี้ สุขภาพแข็งแรงดีค่ะ
น้องก็แข็งแรงหนูก็แข็งแรงค่ะ

สี่เดือน เอ่อเกือบ สี่เดือนแล้ว จะสี่เดือนแล้ว อ๋อ

ตรวจมาเรียบร้อยแล้วค่ะอันนี้เพิ่งได้ผลเลือดกลับมา

บอกว่าพี่เดบบี้นี่ก็อยากได้ลูกผู้หญิงอยู่แล้วด้วยใช่ไหมคะ

ง ก็เลย สมใจ อืม พี่เดบบี้ อ๋อ
ต้องน่ารักแน่ๆเลย เพราะว่าคุณพ่อเนี่ย

ชื่ออะไรนะครับ สามี
สาสามีเดวี่ใช่ไหมคะชื่อชื่อเดวิดค่ะ

เดวิด พี่เดบบี้ค่ะท้องสี่เดือนท้องสาวแบบนี้เรามีอาการแพ้ท้องอะไรบ้างไหมคะ?
ไม่ค่อยนะคะแต่ว่ามีแบบนิดหน่อยที่แบบตื่นมาแล้วแบบว่า
เราอาจจะรู้สึกคลื่นไส้เล็กน้อยแต่ไม่มีถึงขนาดแบบ
ต้องวิ่งเข้าห้องน้ำอะไรประมาณนี้ค่ะ อ๋อ
ไม่มีเบื่อหน้าสามีหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ไม่มีไม่มีไม่มีแต่ยิ่ง ยิ่งอยู่ ห่างยิ่งคิดถึงค่ะว่าช่วงนี้ แบบเซน แบบ เอ้ยเป็น เป็น ว้า เออ
ไม่แล้วตัวเองตอนนี้กำลังท้องอยู่ แล้วนี่กำลังจะออกไป ไหนครับ ค่ะ

ใช่ค่ะกำลังจะออกกำลังกาย เพราะว่าช่วงสาม เดือนแรกเนี่ยโอ้
คุณหมอไม่ให้ออกก็ได้แต่ว่ายน้ำอย่างเดียว
แต่ตอนนี้ ผ่านไตรมาส แรกแล้วก็เลย ใช่ค่ะอยากอยากออกกำลังกาย อ๋อ สี่เดือนแล้ว ค่ะ อ๋อ
และเดบบี้เขาสายแดนด้วย
เพราะฉะนั้นร่างกายเขาจะต้อง firm อยู่ตลอดเวลานะฮะ
แล้วแล้วเราต้องดูแลอะไรตัวเองพิเศษไหม
ก็นิดนึงค่ะก็อาหารการกินน่ะนะคะเพราะปกติเดบี้ก็ไม่ค่อยระวังเท่าไหร่อืม

เพราะผู้ชายเป็น ฝรั่ง สามี เป็นฝรั่งด้วยเพราะ ฉะนั้น ต้องใช้ต้องต้อง ทานอะไรที่เขา สามารถที่
สามีเป็นฝรั่งด้วย เพราะฉะนั้นวิธีการคิด
วิธีการเลี้ยงลูกที่กำลังตั้งครรภ์หรือการดูแลลูกอาจจะแตกต่างกับคน ไทย ใช่ ใช่
ลองเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมฮะว่าเอ่อเราเราเราเราเตรียมตัวของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
แตกต่างกับคนไทยไหมหรือ อะไรยังไง อืม จ
จริงก็ปกตินะคะเดบี้ก็ไม่ได้รู้สึกว่าแตกต่างมากเท่าไหร่
ก็คือ ดูแลตัวเองมากขึ้นในด้านการกินแล้วก็ระวังมากขึ้น
คือปกตินะเดบี้เป็นคนทำอะไรค่อนข้างที่จะเร็วเดินเร็ว
แล้วก็ ผาดโผนเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้ก็ต้องทำอะไรช้าลงค่ะ
แล้วเอาอย่างนี้นะฮะ เรามีคำถามนะครับ
หลายคำถามเลยนะฮะเป็นคำถามที่หลายคนอยากจะทราบ มากเลย ค่ะ
หนึ่งจะแต่งงานเมื่อไหร่นะฮะ เพราะว่าประกาศไป แล้วว่าจะแต่งงานค่ะ ค่ะ
แล้วยังไม่ได้บอกว่าท้องแต่นี่มาท้อง
ก็เลยมีดราม่าขึ้นมาอีกว่า เอ๊ะ ท้องก่อนแล้วค่อยประกาศแต่งอะไรหรือเปล่านะ
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวถามแทนคนที่เขาสงสัย แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือได้ค่ะ
แต่เราแก่แล้วเป็นไรนะ
เดี๋ยว เรามา ตอบคำถามนี้ นะ ขอพักเบรกสักครู่เดียว ครับ มีอีก หลายเรื่อง เลย ค่ะ เดี๋ยวช่วง หน้า
บันเทิงไทยรัฐนะครับ สดจริงถึงตัวนะครับ ตอนนี้ เก้าโมงสามสิบเก้า นาที
เรียกว่าอดีตนักร้องที่เรียกว่าดังมาก
ตอนนั้นนะฮะแล้วก็จู่ๆหายไปแล้วกลับมาอีกที
ตอนนี้เตรียมตัวที่จะแต่งงานนะครับแล้วก็ท้อง
และอย่างที่บอกนะครับว่าประเด็นของเธอนะครับร้อนเลย
มีคนเอาไปเปรียบเทียบกับแพทณปภาด้วยว่า ค่ะ
ท้องก่อนแต่งเห รอทำไมเลียนแบบกันเธอแก่แล้วนะอืม
เขายังเด็กอยู่เขาไม่เป็นไรเอ๊ะไม่เป็นไรยังไง
ตอนนี้เธออยู่กับสายของเรานะฮะ อ้าว มา

สวัสดีค่ะยังอยู่ค่ะยังอยู่นะคะ
นั่งแล้วค่ะแต่พี่ยืน กลัวคุณแม่เมื่อย คุณแม่คุณแม่
เธอพาไปนั่งที่มันดีกว่านี้ไม่ได้คอนโดเขาไม่ให้เข้าไปแล้วเหรอ คือเขาให้เดบบี้เข้าแต่เขาไม่ให้นัก ข่าวเราเข้า สด สด
ขอถามก่อนเลยก่อนหน้านี้ประมาณสามเดือนที่แล้ว
อรี่ได้มีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์พี่เดบบี้
ตอนนั้นพี่เดบบี้กำลังจะถ่ายพรีเวดดิ้ง
ถูกไหมหลายคนก็เออยินดีด้วยว่ากำลังจะแต่งงานก็กำหนดการแต่งงาน
ก็น่าจะประมาณเดือนตุลาคมถูกไหมคะ
แล้วจู่เนี่ยมาปุ๊บพี่เดบบี้ท้อง

หลายคนเลยบอกว่าแหมเธอท้องตั้งสี่เดือน
เธอจะไม่รู้ก่อนเป็นไปไม่ได้
ดราม่าเลยพี่เดบบี้บอกว่าพี่เดบบี้ท้องก่อนแต่ง
ยังไงดีพี่เคลียร์ หน่อยซีเรียสไหมคะ ค่ะก็
ถ้าถามว่าท้องก่อนแต่งก็ท้องก่อนแต่งจริง ๆนะคะ
แต่ว่าตอนที่ออกมาประกาศว่าจะแต่งงาน

คือตอนนั้นท้องได้ประมาณห้าอาทิตย์ค่ะ

กระโดดน้ำเปิดแชมเปญฉลองกันอยู่เลยนะ

ทริปนั้นนะคะที่แฟนบินมาขอแต่งงาน
พอเขาบินกลับไปปุ๊บเพิ่งทราบว่าท้อง
ก็ถือว่าเป็นเรื่อง ที่น่ายินดีใช่ไหม ประเด็นก็มีแบบนี้ค่ะ

บอกว่าพอรู้ว่าท้องปุ๊บงานแต่งก็ต้องเลื่อนแบบไม่มีกำหนด
พี่บอกว่าพี่เดวิดพอรู้ว่าท้องปุ๊บหนีกลับอเมริกาเลย

เออจริงป่ะพี่ยังอยู่ไหมเนี่ย ใครพูดวะ
ที่เลื่อนที่เลื่อนงานแต่งงานเนี่ยคือเพราะว่า ตอนนี้เดบบี้ก็ยังทำงานอยู่ที่เมืองไทยใช่ไหมคะ อ่าฮะ
มันก็เลยเตรียม งานไม่ทันนี่ก็ตุลาแล้วอะนะคะเออ
แล้วอย่างหนึ่งคือเราไม่อยากจะเครียดเรื่องรายละเอียดของการเตรียมงาน
ถึงจะไม่ได้จัดงานใหญ่มันก็มีเครียดนะคะแล้วก็แบบอยากจะ โฟกัสน้องมากกว่า ค่ะเออ
ไว้แต่แต่เดี๋ยวไว้เดี๋ยวน้องคลอดแล้วแต่งค่ะ ก็คือแต่งหมายถึงว่าแต่งเป็นพิธี
แต่คือจดทะเบียนแล้วไง อืม อ๋ออ๋ อ
ไม่คือเขา เขาหมายความว่าตอนแรกอะเขากำหนดไว้ วันแต่งค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ทีนี้เขาไม่รู้ว่าท้องไง ใช่ แต่ตอนนี้พอรู้ว่าท้องเนี่ย เออมันก็ไม่รู้จริงๆ อะ
เออรอให้ตอนคลอดออกมาแล้วค่อยแต่งพร้อมกับลูก เออ
ไม่เห็นแปลก เพราะมันมีคน บางคนเคยทำไว้แล้ว เออก็ดีเหมือน กัน

ทำมาแล้ว เหมือนพี่เปิ้ล เอ้ย ไม่ หนูเลียนแบบพี่ เปิ้ลค่ะ เออไม่ได้เลียนแบบแพทณปภาตามที่มีคนออกมาพูดถึงใช่ ไหมคะ ใช่แต่ไม่ได้เรียน แบบแพท ใช่แล้ว
ประเด็นนี้ นะฮะ ไม่ได้ เลียนแบบแพทเลียนแบบพี่เปิ้ล ไอ้ เออ
แต่ไอ้ประเด็นนี้มันก็เลยกลายเป็นประเด็นขึ้นมา
เขาเลยบอกว่าไปเรียนแบบแพทย์หรือเปล่า
เพราะว่าแพทย์เขาทำแล้วเขาน่ารัก เพราะเขาเด็กอยู่
เขาบอกว่าเฮ้ยแก่แล้วนะไปทำแบบแพทก็ได้อะไรอะ
ก็โพสต์กลับไปเลยเรื่อง นั้นมันเป็นยังไงฮะไหนลองเล่าสิ ค่ะ
คือ ต้องบอกว่าปกติเนี่ย เดบไม่เป็นคนไม่ดราม่ากับใครอะไรใดทั้งสิ้นเลยค่ะ
ถ้าถามว่าอ่าน ไหมแบบว่ามีน้องๆส่งมาก็อ่านนะคะเออ
อ่า ฮะ แต่คือเราก็ อ่านแค่พอให้เออเราทราบว่าคนอื่นคิดยังไง
แต่ว่า พออ่านข้อความนี้แล้วเรารู้สึกว่าแบบว่า อ่า
มัน ต้องใช้คำว่าแบบ ไร้ความคิดนะเนาะ
ขอตอบกลับไปเพื่อ ชี้แจงว่า ตอบกลับไปว่า
คุณจะมาใช้แบบสองมาตรฐานแบบนี้ไม่ได้นะ
แล้ว ที่พี่เขาเขียนมาบอกว่าเออเลียนแบบ เออ
เราก็สงสัยมันมีการเลียนแบบท้องกันด้วยเหรอ

แล้วคือบอกว่าหนูแก่กับน้องแพทย์ใช่ไหมคะ
ก็คือเราแก่กว่าแต่ว่า มันก็ สามสี่ ปีเองเนาะนะคะ เออ เออ

เดี๋ยวไอ้คน ที่โพสต์เนี่ย เออ เราก็เลย ต้องแบบว่า ชี้แจงไปว่าแบบว่าโอเค มัน เอ่อมันคือเรื่องน่ายินดีทั้งสองเรื่องนะ ค่ะ

มันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องค่ะ

แล้วคู่กรณีเขามีการตอบกลับมายังไงไหมคะ
ไม่ค่ะ ซึ่งเดฟก็บอกนะคะว่าอย่าหายไปนะคะ
เพราะว่าการที่คุณเขียนอะไรเนี่ยคุณต้องออกมารับผิดชอบ
ไม่ใช่ว่าคิดว่าอยู่ในอินเทอร์เน็ตเราไม่เจอหน้ากันแล้ว
อยากจะ ยิงกระสุนออกไปแล้วแบบว่าไม่มีผลตอบรับกลับมา ค่ะ
นี่ก็ไม่ได้นะ แต่ เขาก็ไม่ได้ กลับมาตอบค่ะแล้ว ปรากฏแล้ว

กะจะเอาเรื่องเลยไหมคะพี่เดบบี้

จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดไหมคะสำหรับคอมเมนต์นี้

แค่นี้แหละค่ะเดบี้รู้สึกว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องที่ร้ายแรงอะไรนะคะ

เพียงแต่ว่ามันคือเรื่องของความถูกต้อง
แล้วถามว่าโกรธเป็นการส่วนตัวไหมไม่ได้โกรธเป็นการส่วนตัว
แต่รู้สึกว่ามันไม่ถูกแล้วในเมื่อมันเกิดขึ้นกับตัวเรา
เราก็ควรที่จะออกมาพูดอะไรบ้าง
ไม่งั้นถ้าวันข้างหน้าเราเป็นหม่ามี้แล้วนะ คะ ค่ะอา

เอาเรื่องอะไร กับเธอ ไม่ได้ แล้วจริงๆก่อนว่าว่าว่าแก

โกรธที่ว่า แก่หรือ เปล่า โกรธ คำเดียวเลย ถ้าบอกว่า อายุ เยอะจะไม่ โกรธ โกรธที่ ว่าแก่ นี่แหละ นี่ เดี๋ยว
อยากเห็นหน้ามากเลยไอ้คนที่โพสต์เนี่ย อายุเท่าไหร่ เออ
คือถ้าวัยรุ่นคงไม่ได้คิดอะไรขนาดนี้มั้ง ค่ะ

ไม่เป็นไรนะฮะเขา ก็เขาก็คงหายไปแล้วล่ะ ค่ะ
เขาก็คงอาจ ฉันฉันสะใจฉันและฉันไปแล้วฉันบิน ค่ะ อืม
แต่ดีใจที่เรา ทำใจได้แล้ว ก็วางสติ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็วางความคิดตอบออกไป อย่างละมุมละม่อมได้นะ ฮะ ค่ะ อืม
นิดนึงแล้วกันน้อง เนี่ยกำหนดกำหนดคลอดเมื่อไหร่ วางไว้หรือยังหมอบอก มายัง ถามอีกแล้วเหรอ อ๋อ เออกำหนดคลอด กำหนดคลอดตอนนี้มีนา ยี่สิบเจ็ด ค่ะแต่
น้องนี่กำหนดคลอดเมื่อไรวางกว่าแล้วยัง
โอเค ขอบคุณครับที่ให้พวกเราได้ตามติด ค่ะ ขอบคุณนะครับที่ให้พวกเราตามติดชีวิตดีๆ ของครอบครัว
ที่กำลังจะเกิดขึ้นมาใหม่อีกครอบครัวหนึ่งใช่ค่ะ
น้องเดบบี้ที่สร้างผลงานดีๆไว้ให้กับคนไทยได้มีความสุข

เดบบี้กับเดวิดและก็น้องผู้หญิงตัวเล็กๆอีกคน
เดี๋ยวรอตั้งชื่อก่อนแล้วกันมีนาคมปีหน้าพี่เปิ้ล
โอเคคลอดมาแล้วเดี๋ยวพวกเราจะติดตามกันนะฮะ

อย่าลืมนะฮะบอกกันพวกเราจะไปร่วมยินดีนะฮะ
ขอบคุณมากครับและนี่คือบันเทิงไทยรัฐทีวี

ลาไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดี ค่ะสวัสดี ค่ะ